คดีที่จะเล่าแล้วก็อัปเดตความคืบหน้าให้ฟังต่อไปนี้ก็โหดเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญ
กรณีที่อดีตลูกเขยใช้ปืนรัวยิงอดีตแม่ยายแปดนัดเสียชีวิตคาที่นะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะคะ
อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะคนก่อเหตุหลังจากที่ก่อเหตุที่จังหวัดอำนาจเจริญ
หนีไปกบดานที่บ้านค่ายจังหวัดระยองล่าสุดจนมุมแล้วนะคะ
ตำรวจไปตามรวบตัวได้คนก่อเหตุชื่อว่านายสุวิทย์บุญหาร
เป็นอดีตลูกเขยผู้ตายผู้ตายก็คือ คุณยายหงวนนะคะ
เสียชีวิตถูกยิงด้วยปืนแปดนัดที่ตำบลหนองน้ำขุนอำเภอปทุมราชวงศา
จังหวัดอำนาจเจริญนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมตำรวจไปคุมตัวนายสุวิทย์ได้นะคะ
หลังจากที่ไปสืบทราบมาว่าเจ้าตัวเนี่ยเดินทางมาหลบซ่อมตัวที่บ้านญาติ
ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะก็เลยประสานตำรวจในท้องที่
ให้มาจับกลุ่มนายสุวิทย์ซึ่งการจับกลุ่มนายสุวิทย์เนี่ย
ไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีการขัดขืนต่อสู้ใดกับตำรวจ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงค่ะ
ก็จนมุมด้วยหลักฐานต่างนะคะทีนี้น้องสาวของผู้ตาย
กล่าวขอบคุณตำรวจแล้วก็สื่อมวลชนทุกสำนักที่ช่วยกัน
รายงานข่าวกระจายข่าวจนสามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้
ตอนนี้รู้สึกโล่งใจสบายใจมากขึ้น
หลังจากที่ตอนแรกก็กลัวนะกลัวเพราะว่าผู้ต้องหารายเนี้ย
ก็เคยขู่ฆ่าครอบครัวนี้มาแล้วนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ลงมือจริงด้วย
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจ
แล้วก็นอนหลับได้มากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้กลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมา
ก่อเหตุทำร้ายคนในครอบครัวอีกแล้วก็อยากให้ผู้ต้องหาเนี่ย
ประหารชีวิตหรือไม่ก็ถูกจำคุกตลอดชีวิต
เพราะไอ้การกระทำเนี่ยเป็นการลงมือที่โหดเยี่ยมมากๆค่ะ
เด้อที่มาซอยเหลืออันตำรวจอีหยังคือกัน แม่นั่นนอนตาหลับแล้วกลางคืนมาแม่ย่านย่านมาข่าของมันสิมาขาล่างขั้วล่างโคตร ครับเมื่อวานที่เราคุยกันนะแม่ยังดูแบบว่าสีหน้ายัง เออนี่โอ้ยแม่มีแห้งขึ้นแล้วเมื่อวานนี่โอ้ยแม่อุก ย่านจับมันบ่ได้เมื่อนี้ก็บ่ให้อภัย คันเป็นไปได้คันบ่ประหารมันก็ให้มันอยู่ตลอดชีวิตนั่นนะ
คันประกันมันมามันก็สิมาฆ่าอีกแม่ว่า มันโหดเหี้ยม แม่นมันโหดเหี้ยม
มันฆ่าแบบโหดเยี่ยมเลย แล้วตอนนี้ก็คือจับได้แล้วเราก็สบาย
อสบายใจนอนกะสิรับ อันค่อยระแวงรถมานี่ผ่านหน้าบ้านนี่โอ้ย
ย้านมันมายิงเพราะว่ามันมีอิทธิพลเขาว่าเงินมันก็หลาย
คุณผู้ชม ตำรวจชุดสืบสวนในท้องที่ที่เกิดเหตุ ครับ
ของจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยนะคะล่าสุดไปคุมตัวนายสุวิทย์
ผู้ต้องหามาจากจังหวัดระยองแล้วก็มาสอบปากคำในท้องที่ที่เกิดเหตุ
วันนี้ค่ะแล้วก็พาทำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ